ร้านนี้เลยร้านน้องปูเตี๋ยวน้องเติบคือดูสิคือชามเนี่ยใหญ่แล้วนะแต่น้องนี้คือเต็มค่ะคือใหญ่ครับชามเขาเขาคัดไซส์มาแล้วนะค่ะจะมาเป็นน้องเล็กเล็กน้องจิ๋วจิ๋วไม่ได้นะคะน้องพวกเนี้ยคือเขาต้องมาชั่งเอ่อหยิบน้องประสิทธิ์น้องอ๋อน้ำหนักเวลาชั่งแล้วจะต้องได้อย่างน้อยสองโลครึ่งอ่ะคุณทิ้งดู

เปิดตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง หก โมงเย็น วันพุธ วันพรุ่งนี้ร้านหยุดนะจ๊ะ ร้านน้องปูก๋วยเตี๋ยวน่องเติบค่ะ โทรศัพท์ไปถามได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ แปด หก เก้า แปด เก้า เจ็ด นั่นเองนะคะ เออ โอ้ยหิวหิวหิว